อากาศที่วังนาคินพญานาคาราชหน่อยเกาะคำชโนธโอ้โหแน่น
เขาได้เลขอะไรกันมาติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
นี่คือลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธวังนาคินนะครับ
ในพื้นที่บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนะ
บรรยากาศคึกคักทีเดียวคนเนี่ยไปทำพิธีตั้งโต๊ะบวงสวงแน่นขนาดกันทั้งวันนะครับ
มีการแก้บนด้วยมีการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยเพื่อขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
เมื่อวานนี้ตรงกับวันพระใช่ไหมขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด
นักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดในการจะไปส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์ของพ่อจ้ำ
หลายคนบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนสวยแจ่มไหนพี่อันไหนสวยอันไหนแจ่ม
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าตัวเลขที่ชาวบ้านในพื้นที่หาซื้อกันมากก็คือ เก้าศูนย์สี่ กับ สี่ศูนย์
แต่ตอนนี้ขายดีหาไม่ได้แล้วพี่จะมาบอกทำไม
พี่จะมาบอกทำไมเนี่ยซื้อไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพาไปดูซิว่ามันเขมือบอะไร
กินอะไรไป งูเห่าสีทองนี่เราว่าแบบเออก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะแล้ว
มันซุกอยู่ตรงโซฟาเดี๋ยวเอาภาพมาให้ได้ดูกันแบบเต็ม
อ๋อนี่ยก ยกโซฟามาจากบ้านเลยเหรอ งูเห่าสีทอง ใช่แหม

เคาะอยู่ สองสาม นาทีเลื้อยออกมาปั๊บ
เอาอะไรเอาบ่วงมาคอมาคล้องค่ะแล้วนี่นี่นี่
ใส่ถุงปุ๋ยรัดเชือกเตรียมจะเอาไปปล่อยป่าแล้ว
ลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่าตอนกลับมาถึงบ้านนะ
ยายบอกว่าเนี่ยมีงูเห่านะมันกินคังคกเข้าไปแล้วไปอยู่ที่โซฟา
ปรากฏว่าตอนที่ไปดูงูมันก็กำลังคาบคังคกอยู่ในปากจริงค่ะ
พองูมันเห็นว่าคนมาใช่ไหมมันก็ขย่อนคายออกมา

งูเห่ามาแบบนี้เลขที่บ้านต้องมาแล้วแหละสามสองหนึ่งทับหนึ่งศูนย์ค่ะ
เผื่อเผื่อจะมาให้โชคนะ คะเอาเลขสองเขียนเอา ครับ
ไปต่อที่สุรินครับชาวบ้านเนี่ยจะไปหาปลาไม่ได้ปลาฮะไปเจอเต่าเผือก เฮ้ยสวยว่ะ

ยื่นขามาให้ดูเลยนี่ เผือกยันขาเลย
เลี้ยงไว้ในบ้านพักเลขที่หกเก้าสองทับสิบสี่ครับบ้านหนองม่วงหมู่สามที่อำเภอสิขรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เจ้าของบ้านชื่อพี่สาวนะเขาชื่อสาวนะสาวจวงพันธ์อายุสามสิบปีเล่าให้ฟังว่า ผัวฉันเนี่ยสุรเชษฐ์นะออกไปจับปลาทุกคืนเลยจะมาขายในตลาด
แต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ผัวฉันต้นส่องไฟหาปลาอยู่
อ้าวไปเจอเต่าเผือกตัวนี้แทนก็เลยเอากลับมาเลี้ยงไว้ครับ
คุณสาวยังบอกอีกว่าเต่าเผือกตัวนี้อายุน่าจะสักสามปีได้แล้วนะ
ก่อนหน้านี้เธอแหมนอนข้างผัวไม่เคยฝันถึงผัวเลย
ฝันว่าหยิบเหรียญสิบหยิบเหรียญสิบมาสามเหรียญ
ก็เลยเอามาตีเป็นเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยครับ
อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งสามหรือศูนย์สามหรือไม่ก็หนึ่งศูนย์สามครับ
ชาวบ้านรู้ข่าวก็แวะเวียนมาดูเต่าเผือกเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องตามแล้วล่ะตัวนี้ฮะ
จากเต่าไปดูต่อค่ะตัวนี้หิวใช่ไหม
หิวใช่ไหมถึงมุดไปกินในที่แคบแบบนี้คะ
ดูสิ เอายังไม่เห็นใช่ไหมเห็นแค่ตัวใช่ไหม แต่ดูหัว อุ้ย เออ
เอ้านี่มันพันธุ์ใหม่เหรอเฮ้ยมันพันธุ์ใหม่หัวเป็นอย่างนี้เหรอ
หัวกุดเหรอ มันไม่ได้หัวกุดหัวมุดกระป๋องแล้วออกมาไม่ได้ค่ะ
นี่คือที่ร้อยเอ็ดนะกู้ภัยก็ต้องมาช่วยหิวจัดแหละ
แล้วก็มุดเข้าไปแบบนี้ไม่ได้ประมาณตัวไม่ได้ประมาณตน
กระป๋องก็เลยติดคาอยู่แบบนี้นะคะแต่ประสาทสัมผัสมันยังดีนะ
ตอนกู้ภัยเข้าไปใกล้ๆอะเหมือน กับมันรู้เนี่ย ย่องเข้าไปทำไมอะมันดิ้นเหรอ
มันเหมือนกับตอนแรกจะขยับตัวขยับตัวแต่นี่กู้ภัยก็พร้อมเอากระสอบมาคลุมก่อน
เหยียบปั๊บจับจับได้เอากระป๋องออกก่อนนะเราต้องทำงานแบบเป็นจังหวะ
หนึ่งสองสามเอาออกได้แล้วนี่มันก็มองเห็นแล้วนะคะครับ